ไปดูบรรยากาศความสำเร็จของผู้สูงอายุที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อย ค่ะ
เขามีการมอบปริญญบัตรกันด้วยเป็นปริญญบัตรชีวิตค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ที่โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านไร่หนึ่งจังหวัดชนบุรี
มีพิธีมอบประกาศนียบัตรปริญญาชีวิต
ให้กับผู้สูงอายุที่สำเร็จการศึกษาประจำปีนี้นะคะ
นี่บรรยากาศสวมชุดคุยสง่างามกันทุกคนเลยค่ะ
บรรยากาศก็อบอุ่นเป็นกันเอง
มีผู้สูงอายุหลายคนนี้นะคะ
ได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านไร่หนึ่ง
ซึ่งทางเทศบาลนครแหลมชะบังได้จัดการเรียนการสอนหนึ่งภาคเรียน
อบรมด้านวิชาการร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน
แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจด้านอื่นนะคะ
จัดขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งเป็นโรงเรียน
เพราะว่าทางเทศบาลเขาเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ
กลุ่มผู้สูงอายุถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคม
ทำประโยชน์ไว้มากมายเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีชีวิตที่สุขสบาย
เหมือนสร้างคุณประโยชน์ไว้มากมายแล้วนะคะ
พออายุมากขึ้นทางเทศบาลก็เห็นสมควรว่า
ควรได้รับรางวัลในชีวิตและ ควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยอืม
โรงเรียนแห่งนี้ก็เลยบูรณาการพันธกิจการเรียนการสอนขึ้นมา
เพื่อให้ผู้เท่าผู้แก่ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
แล้วก็ได้นำความรู้ที่มีไปสอนให้ลูกหลานได้
การันตีด้วยประกาศนียบัตรนี่แหละค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปกันแชะแบบนี้
โอ้เป็นภาพแห่งความสุขเนอะใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้เห็นว่าทางหน่วยงานภาครัฐ
โดยงานในชุมชนอย่างเทศบาลนครแหลมชะบัง
เขาไม่ละทิ้งแล้วก็ไม่ทอดทิ้งผู้สูงอายุในพื้นที่
ดูแลสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็ให้เกียรติด้วย
ก็จะทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น
คือเราสนับสนุนคนรุ่นใหม่แต่เราก็ไม่ทอดทิ้งคนรุ่นเก่าด้วยนะ

ใช่เรื่องของการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่
มันอยู่ที่ว่าเรามีจิตใจมีความมุ่งมั่นขนาดไหน

ผิดแล้วผิดเล่าผิดแล้วผิดเล่า